เอาละช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการประชันเสียงไปแข่ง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
ขันประชันเสียงไก่แจ้ครับงานนี้ต้องบอก
เลยนะว่าไม่มีตัวไหนยอมตัวไหนเลยทีเดียว ไก่แจ้ เอา เอา ขันอีกขันอีกขันอีกนี่โอ้โห ไม่ได้ใส่ถ่านโอ้ ใส่ถ่านไว้หรือเปล่าคะไก่
อันนี้ไก่จริงตัวเป็นคุณผู้ชมครับ
ที่สุดของแจ้ ที่สุดของแจ้เอามาแข่งกันกว่าร้อยตัว
คนเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะอย่างที่น้องใบตองเขาบอก
ก็มาแข่งขันกันนี่ถือว่าเป็นแมทสำคัญเลยนะครับ
ในการคัดเลือกไก่แจ้เสียงดีเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลา
แข่งขันระดับประเทศที่กรุงเทพ
มหานครในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
โอ้โหแต่ละตัวนี้ก็ขันกันเต็มที่
แต่กฎกติกามารยาทของมันเป็นอย่างไร
เอาไปลองฟังกันดูนะนี่เลยการแข่งขันนะเขาจะจับเวลาสิบห้านาที
แจ้ตัวไหนสามารถร้องเพลงพี่แจ้ได้เยอะที่สุดชนะไปเลย

อย่างเช่นเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครและฉันนี้ละห่วงใยรักแท้และแน่จริง
เดี๋ยวไก่อะไรจะร้องเพลงได้
ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นไก่แจ้ที่สามารถขันได้มากที่สุดในสิบห้านาทีทั้งหมดสี่ยก
ยกละหนึ่งนาทีคือรวมแล้วก็สิบห้านาทีเนี่ยนะขันได้เยอะสุดนะสี่ยกนะ

นี่นี่น่าจะเป็นตัวที่ชนะนะ ก็จะได้ถ่ายรูปคู่กับสาวสวยแบบนี้นะครับ
ได้รางวัลไปเป็นภาพถ่ายหนึ่งใบ
สีสันนะก็คือการที่ได้เห็นเหล่าบรรดากองเชียร์แล้วก็เจ้าของไก่แจ้เนี่ยเขามาส่งเสียงปรบไม้ปรบมือ

ไก่แจ้เนี่ยมันขันหน่อยขันหน่อย
แล้วเจ้าตัวที่ชนะที่ผมบอกไปนะก็คือเจ้าปลาทองครับ

เป็นไก่ครับแต่ว่าที่ชนะคือปลาทองครับ

เนี่ยทำตัวเป็นคนรู้น้อยอีกแล้ว

บอกว่าไก่ที่ชนะคือปลาทองอ้าวงงไงตกลงไก่หรือปลา

ว่ามันคือไก่ที่ชื่อปลาทองครับ
มันมาจากค่ายซุ้มบ้านทุ่งเป็นคนส่งเข้าประกวด
ก็ชนะไปแล้วก็ได้เป็นตัวแทน
แข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้

สำหรับเจ้าไก่ตัวนี้เจ้าปลาทองนะฮะ
ที่จะไปแข่งขันไก่แจ้ชิงแชมป์ประเทศไทย
แล้วถ้าชนะต่อไปก็ไปแข่งขันไก่แจ้ชิงช้ำโลกนะครับ
ไก่แจ้ชิงแชมป์แบบเวิลครับ

โวครับอย่างนี้เหรอแข่งขันยังไง
อันนี้คือเป็นที่มาของคำว่าแข่งขัน

หรือว่าจากขันแข่งก็ได้ ขันแข่งก็ยิ่งงงไป

เอาเป็นว่าตกลงคือเป็นปลาทองชนะ

ปลาทองคือชื่อของไก่
แต่ว่าจริงบรรยากาศมันสนุกมาก
เพราะว่าภายในงานเนี่ยคือเจ้าของไก่

มีวิธีการมีลีลาที่ทำยังไงก็ได้ให้ไก่เนี่ยคาน
คุณนึกออกไหมไก่อยู่ดีจะขันยังไง

บ้างเรียกบ้างอะไรบ้างเห็นไหมบางคนก็ขันไปกับไก่ซะเลย เป็นการแบบว่าทำให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะ
ไม้ยกมือแข่งเป็นประจำทุกปีค่ะคุณ

ผมไม่เคยเห็นไก่ที่ไหนจิบน้ำผึ้งมะนาว

ในการดูแลรักษาเสียงไก่เหมือนกันนะ